มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของคุณอาท่านหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ขี่มอเตอร์ไซค์
ตามหาหลานที่หายไปจากบ้าน
หายไปห้าวันแล้วสุดท้ายไปเจอหลาน
หรือว่าน้องโอโม่อายุยี่สิบสองปี
ชาวอุดรธานีขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเสียหลักตกคลอง
อยู่ริมถนนอุดรหนองบัวลำพูก็โชคดีที่คลองไม่มีน้ำ
น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่เมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
จนเมื่อวานนี้เนี่ยอาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหา
แล้วสุดท้ายไปเจอหลานชายอยู่ตรงนี้ค่ะ

ล่าสุดค่ะคุณเกษรซึ่งเป็นแม่
อัปเดตอาการลูกชายบอกยังโคม่าอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไปผ่าตัดอาการเลือดข้างในสมอง
ตอนแรกหลังจากผ่าตัดเนี่ยเหมือนจะอาการดีขึ้นมีอาการตอบสนอง
แต่เมื่อเช้าเนี่ยอาการซุดลงอีกครั้งหนึ่งและไม่ตอบสนองเลย
หมอก็ต้องพาไปเอ็กซาเรย์สมองอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาจุดที่เลือดคั่งแล้วก็ผ่าตัดเพิ่มนะคะ
คุณแม่กับญาติญาติบอกว่ายังรอปฏิหารครั้งที่สอง
และอยากเห็นน้องโอโม่ฟื้นกลับมาปกติเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้น้องยังไม่ได้สติเลยค่ะ
หมอจะไปเอ็กซาเรย์อีกทีหนึ่งค่ะ
เห็นว่ามี มีเลือดออกเพิ่มเติมจ้ะ
ฟื้นมานิดนึงอาการตอบสนองอยู่

แต่ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัดคุยกับแก